มีข่าวด่วนมาแจ้งนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิรบรรจงนะคะ
ทีมงานต้องขออภัยแฟนเพลงของอ๊อฟพงพัฒน์มาณโอกาสนี้ด้วย
แล้วตอนนี้ก็เป็นการยืนยันแล้วล่ะว่าพี่อ๊อฟเนี่ยเข้าโรงพยาบาลจริงและคอนเสิร์ตที่จะมีขึ้นในวันเสาร์นี้ต้องถูกเลื่อนออกไปอย่างแน่นอนนะคะ
หลายคนยังคงสงสัยว่าสาเหตุในการเข้าโรงพยาบาลในครั้งนี้มันเกิดมาจากอะไร

ยังไงก็ต้องส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่อ๊อฟกันด้วยนะ